ไปดูความคืบหน้าคดีของในไอซ์นายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์หีบเหล็กนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าแล้วก็ฝังศพหญิงสาวหรือว่าถ่วงน้ำ
โครงกระดูกที่เจอเนี่ยสองศพแน่นะกับฝังดินอีกหนึ่งศพเป็นสามศพ
แต่มันก็มีสิ่งที่ให้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมในบ้านของในไอซ์นะครับที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด สุดซอยนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ได้ไปคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับความจริงแล้วเธอมีคดีเกิดขึ้น
ก่อนที่ในไอซ์จะถูกจับกลุ่มตัวเมื่อเก้ามกราคม
ก่อนที่จะพบศพของน้องกุ๊กกิ๊กฝังดินเอาไว้ตามคำบอกเล่าของเพื่อนของในไอซ์
ผู้หญิงคนนี้ เคยไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับในไอซ์ที่สอนอเพชรเกษม
เกี่ยวกับคดีที่เธอถูกข่มขืน
ตำรวจกำลังหาพยานหลักฐานอะไรต่างอยู่เพื่อจะไปจัดการดำเนินคดีกับนายไอซ์
แต่ก็มีคดีของน้องกุ๊กกิ๊กขึ้นมาก่อนนะฮะตอนนี้ก็เท่ากับว่าก็จะได้ควบคุมดำเนินคดี
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมพร้อมกันไปด้วยในขณะที่นายไอซ์อยู่ในเรือนจำไปแล้ว
ช่วงถูกฝากขัง คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราที่ท่านเห็นหน้าเนี่ยนะฮะ
ไปคุยกับหญิงสาวคนนี้ที่ตกเป็นเหยื่อของในไอซ์
ถูกในไอซ์ใช้ปืนจี้เอาไปข่มขืนเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่ารู้จักกับในไอซ์เมื่อยี่สิบสามธันวาคมปีที่แล้ว
ก็คุยกันแล้วก็ตกลงในรายละเอียด ตกลงเสร็จเรียบร้อย ค่ะ
เย็นยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกสองเธอก็ไปรอในไอซ์
เพราะว่าในไอซ์บอกว่าจะมารับนะฮะ
ก็ขึ้นรถในไอซ์ไปเพื่อจะไปทำงาน
ไปทำงานที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางแคร์
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เธอเจอในไอซ์
แต่ก็เอกใจอยู่ในตอนนั้นว่า
เอ๊ะทำไมไอซ์ไม่เหมือนรูปโปรไฟล์ในไลน์ที่คุยกัน

จากนั้นในไอซ์ได้ขับรถพาเธอไปนะฮะ
ที่บอกว่าจะไปหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางแคร์เนี่ย
ปรากฏว่าคุณเขมสอนพาไปอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ในซอยเพชรเกษมสามสิบเก้าทับสี่
ไปถึงอู่ก็แนะนำเธอให้รู้จักกับเพื่อนของในไอซ์
โดยบอกว่าเธอคือเพื่อนแต่เธอไม่ลงจากรถ
พอในไอซ์กลับขึ้นรถ
เธอเริ่มรู้สึกแบบไม่ไว้ใจแล้ว
ก็เลยบอกว่าขอลงรถได้ไหมไม่ไปต่อได้ไหมนะฮะ
แต่ว่าไอซ์ไม่ยอม
ตอนนั้นเธอไม่ไว้ใจเพราะว่ารูปก็ไม่ตรงโปรไฟล์ที่คุยกันทางไลน์

แล้วก็พามาที่อู่ซ่อมรถอะไรก็ไม่รู้
ไอซ์ไม่ให้ลงแถมยังขู่บอกว่า
แถวนี้ถิ่นเขาเขารู้จักทุกคน
ต่อให้ลงรถไปหรือจะหนีไปยังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอก
เขาไปเรียกถามหาใครให้ตามตัวเธอก็ได้
หลังจากนั้นในไอซ์ก็พาเธอขับรถต่อ
แล้วก็ไปถึงซอยเพชรเกษม๔๗
เข้าไปสุดซอยไปถึงบ้านในไอซ์
ระหว่างทางที่เข้ามาในซอยเธอก็ยังพยายามบอกอยู่
พยายามบอกไอซ์ว่าขอลงเถอะจะขอกลับแล้วขอลง
แต่คราวนี้หนักเลยฮะ ในไอซ์เอาปืนมาจี้ขู่เลย นี่ฮะ เนี่ยค่ะ
ไม่ให้ลงจากรถแล้วขับรถไปถึงบ้านพาเข้าบ้าน
พอไปถึงที่บ้านหญิงสาวคนนี้บอกว่า
ในไอซ์พาเธอขึ้นไปข้างบนนะฮะเป็นห้องนอนแล้วก็ล็อกประตูทันที
โอ้โหแล้วเดี๋ยวท่านฟังพฤติกรรมของในไอซ์นะฮะ
หญิงคนนี้บอกว่าพอล็อกประตูเสร็จในไอซ์ร้องกรี๊ดครับคุณเขียนมาสอน
บอกว่าร้องกรี๊ดดังมากอะดังถึงขั้นที่ว่าเธอเป็นผู้หญิง
ยังคงกรี๊ดไม่ได้แบบนี้แน่ กรี๊ดแบบผู้หญิงกรี๊ดอะ
กรี๊ดกรี๊ดอะนะแล้วในไอซ์ก็บอกเธอว่าเอาเอาสิจะลองกรี๊ดไหมล่ะ
ถ้าจะกรี๊ดเนี่ยไม่มีใครช่วยหรอกไม่มีใครได้ยินหรอก
แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยกรี๊ดด้วย คือคือไอ้ที่ไอซ์กรี๊ดแบบผู้หญิงให้ให้ฟังเนี่ย
เหมือนกับกำลังจะบอกว่าต่อให้คุณกรี๊ดแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีใครได้ยิน
คุณกรี๊ดสิเดี๋ยวผมจะช่วยกรี๊ดด้วยนี่ไงกรี๊ดให้ดูแล้วมีใครได้ยินไหมล่ะ
นี่ฮะหลังจากนั้นในไอซ์ก็ขึ้นไปนอนบนเตียงนอน
แล้วบอกให้เธอตามขึ้นมานอนบนเตียงด้วยแต่เธอไม่ยอม
ในไอซ์ก็เลยใช้ปืนกระบอกที่ขู่บนรถนั่นแหละเอามาขู่เธออีกครั้งหนึ่ง
เธอก็ต้องยอมขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วทีนี้ในไอซ์ก็ใช้กำลัง ขืนใจเธอ
กระชากหัวใช้แรงรัดนะจนเธอต้องยอมก็ถูกขืนใจไป
พอในไอซ์ข่มขืนเธอเสร็จในไอซ์ก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาของตัวในไอซ์ให้เธอฟัง
บอกว่าเคยถูกอดีตภรรยาหลอกลวงเอาเงินไป
เคยมีเด็กจากมีนบุรีมาขอความช่วยเหลือพอช่วยแล้วอยู่ดีก็หายตัวไป
ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับคนที่ต้องสงสัยว่าจะหายตัวในบ้านในไอซ์บ้างหรือเปล่านะ
ภรรยาที่ว่ามาหลอกเงินเอาไปนี่ไม่รู้จะใช่ ผู้หญิงที่ชื่อจันทร์หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยฮะ
ในไอซ์ก็เล่าให้ฟังนะ เธอก็ไม่ได้ถามว่าผู้หญิงแต่ละคนที่ในไอซ์เล่าให้ฟังเป็นใครอะไรยังไง

พอเล่าเสร็จในไอซ์ลุกไปอีกห้องหนึ่งฮะ ไปเสพยาเสพติด ไปเสพยาเสพติดอีกห้องหนึ่ง
เธอบอกว่าเธออาศัยช่วงนี้ที่ในไอซ์ออกไปจากห้องเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วรีบส่ง location ทางไลน์ให้กับเพื่อน
แล้วพิมพ์บอกเพื่อนว่าให้ช่วยด้วยแล้วถ้าเธอหายไประหว่างนี้นะติดต่อไม่ได้เนี่ยเธออยู่ที่นี่
หลังจากนั้นเพื่อนเธอก็มาถึงบ้านในไอซ์แล้วก็ช่วยเธอออกไปได้
โอ้โหนี่โชคดีนะที่เพื่อนมาช่วยพาออกไปได้นะ ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเลยนะ ใช่
เธอบอกว่ารอดตายหวุดหวิด ยิ่งมาเห็นคดีตอนนี้มารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านในไอซ์ตอนนี้นะเธอบอกว่าโอ้โห จริง
รอดตายมาได้แบบบุดหวิด พฤติกรรมของในไอซ์เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ เหยื่อสาวรายนี้เป็นเหยื่อสาวของในไอซ์มาแล้วเพราะถูกข่มขืนแล้วนะฮะ
เล่าให้ฟังเธอบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าไปแจ้งตำรวจครับเพราะว่าหลังจากออกมาแล้วในไอซ์ส่งไลน์มาขู่ฮะ
ขู่ว่าถ้าเธอยังพักอาศัยอยู่แถวนี้เนี่ยยังไงเขาก็ตามหาตัวเจอเธอก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าจะเอายังไงดีเพื่อนบอกว่าต้องไปตรวจร่างกาย
เป็นหลักฐานนะก็ไปตรวจร่างกายเป็นหลักฐานว่าถูกข่มขืนแล้วก็ไปแจ้งตำรวจแจ้งความเอาไว้นะครับ
ตั้งแต่วันนั้นเธอนอนไม่เคยหลับสนิทเลยนะฮะใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงแม้กระทั่งเห็นข่าวว่าในไอซ์ถูกจับไปแล้วเธอก็ยังกลัวอยู่
ที่สำคัญหลังจากพอมีข่าวว่าพบศพผู้หญิงถูกฆ่าฝังดินในบ้านในไอซ์มีโครงกระดูกโยนทิ้งถ่วงน้ำเอาไว้ในบ่อน้ำ
เธอบอกว่าโอ้โหโชคดีมากที่วันนั้นไม่ถูกในไอซ์ทำร้ายจนตาย แล้วเธอก็ยิ่งเห็นใจแล้วก็สงสาร เหยื่อของในไอซ์เพราะว่าเธอเคยสัมผัสมาแล้ว ว่าความโหดร้ายของในไอซ์เป็นยังไง
และเธอเชื่อว่าในพื้นที่บ้านในไอซ์ต้องมีศพมากกว่านี้
เรา พยายามขอออกจากรถเขาก็ใช้อาวุธปืนขู่ทำให้ไม่กล้าหนีกลัว พูดถึงที่บ้านคือเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่ตอนแรกอยู่ในรถเขาพูดดีนะคะ
พูดดีแต่ว่าก็ข่มขู่ พอถึงที่บ้านคือ
เขาเริ่มเปลี่ยนไปเนื่องจากน่าจะเป็นเพราะ
ยาเสพติดค่ะ เรารู้สึกกลัวกลัวมาก
ใช้ถ่วงเวลาอยู่ประมาณนานมากเลยค่ะ
จนก็ไม่สำเร็จ เขา
เขากรี๊ดกรี๊ดลั่นแบบ หนูเป็นผู้หญิงเองหนูยัง
ไม่เคยกรี๊ดได้ขนาดนั้นเลย เขาก็บอกว่า
ถ้าถ้ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไปเลย ก็ไม่มี
ใครมาช่วยได้หรอกเดี๋ยวเขาจะช่วยกรี๊ดด้วยสู้แรงไม่
ได้จริงจริงค่ะแรงเขาผิดผู้ชายปกติ แล้วก็
เขาพูดถึงเด็กผู้หญิง ชื่อเขาไม่พูดค่ะแต่เขาพูด
ว่าเด็กมาจาก ฝั่งมีนบุรีมาหาเขาแล้วพอ
เขาช่วยเหลือก็หายตัวไป ซึ่งรู้ได้เลยว่า
ระหว่างที่ยังอยู่กับเขาน้องพวกนั้น
ต้องเจออะไรบ้าง หรือว่าน้องพยายามทางไหนบ้าง
ที่จะได้ออกมาถ้าโทษที่เขาได้รับมันไม่สาม
ความโหโชคดีมากที่วันนั้นไม่ถูกในไอซ์แล้วเธอเคยสัมผัสมาแล้วว่าค
อย่างน้อยก็ขังเขาไปเลยค่ะไม่ต้อง
ให้ออกมาข้างนอกเพราะหนูเชื่อว่าเขาไม่สามารถ
ปรับพฤติกรรมได้อีกแล้ว มาค่ะคือยังมีอีกหลายคน
ที่รอดชีวิตไปได้แล้วก็อยากบอกเพราะว่าแจ้งความเถอะ
อย่างน้อยเราก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยที่ช่วยคนที่เขาเป็นศพไปแล้วค่ะ
ให้คนที่ทำผิดมันได้รับโทษ

น้องเขาบอกว่าใครที่เคยตกเป็นเหยื่อในไอซ์ต้องออกมาช่วยกันแจ้งความ

เพราะเชื่อว่าอาจจะมีเหยื่อรายอื่นอีกนะคะ แต่ที่น่าสังเกตก็คือใน ครับ
ว่ามีศพอยู่ในบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ห้าศพบ้างอะไรบ้างครับ
เสพยากับเพื่อนก็เล่าให้เพื่อนฟังมีศพอยู่ในน้ำไปงมศพขึ้นมาให้หน่อย
เหยื่อผู้หญิงคนนี้มาก็เล่าเรื่องตัวเองอีกมีผู้หญิงคนนู้นคนนี้เข้ามาในบ้าน
แต่ไม่รู้เล่าจริงเล่าเท็จอะไรยังไงนะ
แต่ส่วนมากก็ดูแล้วก็จะมีมูลความจริงทั้งนั้นใช่ไหม
นี่เป็นอุทาหรณ์เป็นเครื่องเตือนใจ น้องผู้หญิงหรือว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายได้เป็นอย่างดี
คดีของในไอซ์เนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริง คือไม่รู้จักจริงเนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงเนี่ย
ไปด้วยโดยลำพังไม่ได้นะฮะนี่หายไปเลยเนี่ยกลายเป็นศพอีกทีเนี่ยโอ้โหมาเจอกันนี่ ไม่ได้คุยกันแล้วอะ
น้องที่เป็นเหยื่อผู้หญิงคนนี้นะฮะที่บอกว่าวันนั้นที่นายไอซ์มารับบอกจะพาไปทำงานเนี่ยเป็นงานอีเวนต์เนี่ยนะ
แล้วกลับพาไปที่อู่แห่งหนึ่งก่อนนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อู่นั้นตามคำบอกเล่าของน้องนะครับ
อยู่ที่ซอยเพชรเกษม สามสิบเก้านะแถวใกล้ๆบ้านของในไอซ์นะฮะสามสิบเก้าทับสี่
ก็ไปเจอเจ้าของอู่นะ นี่ฮะอู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ อู่ที่ในไอซ์พาเหยื่อสาวที่ถูกข่มขืนแล้วก็รอดมาได้
ไปหาเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับ
เจ้าของอู่บอกว่าวันนั้นในไอซ์มาจริง เอารถมาให้ดูเพราะว่ารถในไอซ์ ไปโดนรอยขีดข่วนมาขับไปชนมา
ก็คุยอยู่สักสิบนาทีวันนั้นก็เห็นนะว่าในรถเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วย
แต่เจ้าของอู่บอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเจ้าของอู่บอกว่ารู้จักกับในไอซ์ตั้งแต่เรียนปฐมด้วยกัน
เรียนโรงเรียนเดียวกันนะปฐมถึงมัธยมพอจบมัธยมก็แยกย้ายกันไป
แล้วไปเจอกันอีกทีครับคุณเหนือมาสอนครับเจอในคุกฮะ ไปเจอกันในคุก
ก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปฐมมัธยมก็ถามไทยพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนเก่านะ
ตอนนั้นในไอซ์ก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยเปิดอู่ซ่อมรถอยู่พอออกจากคุกมาในไอซ์ก็จะเอารถเนี่ยมาให้ซ่อมที่อู่
มาซ่อมสองสามครั้งแต่ไม่เคยพูดไม่เคยเล่าเรื่องทำร้ายใครฆ่าใครให้ฟัง
เท่าที่รู้จักมาในไอซ์ก็ไม่ใช่คนที่โหดเยี่ยมอะไร จะออกแนวเงียบ
แล้วดูแล้วก็ออกจะชอบถูกเพื่อนแกล้งซะมากกว่าด้วยซ้ำ
ว่ามาด้วยกันเฉยๆมีมีผู้หญิงมาด้วยคนหนึ่งผมยังตกใจเลยว่าทำไมเอ้ยมึงโหด อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพราะว่าเราเราไม่เคยเราไม่เคยเพื่อนเราไม่เคยเล่าแล้วกับกับเพื่อนอะอย่างผมเป็นเพื่อนเขาอย่างเงี้ยกับเพื่อนเขา แต่ว่าผมกับเพื่อนเขาดีอะเขาไม่เคยเออไม่เคยแบบว่าโหดร้ายทารุณอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนโดนแกเพื่อนชอบแกล้งเขาบ้างอะไรบ้างเขาก็ เขา
ก็เป็นเด็กเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใครครับ นี่ฮะ
เราก็พยายามสืบเสาะจากพฤติกรรมในไอซ์ของพยานแวดล้อมต่าง
ทำให้เห็นว่าโอ้โห ไอซ์หีบเหล็กคนนี้เนี่ย โหดกว่าที่คิดจริง
ใช่ค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะก็ต้องมาดูความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับไอซ์หีบเหล็กคนนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสนเพชรเกษมนะคะ
ข้อหาที่แจ้งไปแล้วก็คือข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธมีดและอาวุธปืนที่ไปตรวจค้นเจอที่บ้านของในไอซ์
รวมไปถึงคดีศพของน้องกุ๊บกิ๊บที่ไปเจอฝังดินอยู่
อันนี้ในไอซ์รับสารภาพว่าบังคับให้เขาไปนอนในหีบเหล็ก
หีบเหล็กเขาหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจแล้วฝังดินเอาไว้
แต่อีกสองศพเนี่ยค่ะที่เจอเป็นชิ้นส่วนกระดูกในบ่อน้ำ
ที่เจอเป็นกระดูกในหีบเหล็กแล้วถ่วงน้ำ
อันนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาเพราะตำรวจบอกว่า
ยังไม่รู้ว่าศพที่พบคือศพใคร
ยังไม่มีอะไรที่ไปเชื่อมโยงกับตัวในไอซ์
เพราะในไอซ์ไม่ปริปากพูดเลยเกี่ยวกับศพอื่นนอกเหนือจากศพของน้องกุ๊กกิ๊ก
ดังนั้นเรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับผิดชอบดูแลพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า
บอกว่าคดีนี้มอบหมายให้พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
เขาแบ่งทีมกันเลยนะคะเป็นสี่ชุดนะคะก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างค่ะ
คดีนี้คนร้ายมีพฤติกรรมโหดร้ายโหดเหี้ยมรุนแรงก็จะต้องรวบรวมหลักฐานให้ละเอียดรอบคอบมากที่สุดนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าสองศพที่เจอในน้ำยังไม่รู้ว่าเป็นศพใคร
เจอโครงกระดูกในบ่อสามร้อยกว่าชิ้นเจอโครงกระดูกของผู้หญิงอยู่ในหีบเหล็กถ่วงน้ำแล้วก็มีกระโหลกศีรษะด้วยเนี่ย
ถึงแม้ว่าตำรวจเขามีภาพสเก็ตออกมา เขามีการตั้งข้อสังเกตออกมาว่า
ชิ้นส่วนกระดูกที่เป็นชิ้นส่วนเล็กสามร้อยกว่าชิ้นอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสอง
มาวิ่งเล่นอยู่ในบ้านในไอซ์แล้วหายตัวไป
ส่วนโครงกระดูกของผู้หญิงที่อยู่ในหีบเหล็กแล้วก็ถ่วงน้ำเนี่ยอาจจะเป็นของน้องออยวัยสิบแปด
ที่เป็นสาวไซส์ไลน์ที่เพื่อนบอกว่าหายตัวไป
แต่มันยังไม่ชัดนะคะเป็นเพียงการคาดการณ์แล้วตอนนี้ตำรวจเขามีภาพสเก็ตออกมา
ที่คาดว่าผู้เสียชีวิตเขาน่าจะหน้าตาลักษณะแบบนี้นะผมบ๊อบอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็บอกไปแล้วว่าถ้าใครเป็นคนใกล้ชิดเป็นพ่อแม่ผีน้องคนในครอบครัวมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมได้ไหม
ไม่มีใครมาให้ข้อมูลกับตำรวจเลยนะคะเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ใครรู้จักใครเป็นญาติพี่น้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มหน่อย
ยังไม่มีเลยนะคะคาดว่าคนนี้หายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
คาดว่าเป็นหนึ่งในศพที่อยู่ในบ้านในไอซ์ค่ะถ้าใครรู้จักไปให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนครินทร์ก็บอกว่าตอนนี้ก็มอบหมายให้คณะทำงานเร่งประสานข้อมูลกับหน่วยงานต่
ต่างตรวจสอบหลายอย่างค่ะข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือที่ยึดได้ในที่เกิดเหตุ
ในหกเครื่องยังใช้งานได้ก็ตรวจสอบกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะคะว่ามือถือต่างเหล่านี้เชื่อมโยงไปได้กับข้อมูลของใครยังไงบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลคนหายกับมูลนิธิกระจกเงาตำรวจบอกว่าย้อนตรวจสอบไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะคะ
ผลการตรวจสอบพยานวัตถุที่พบในจุดเกิดเหตุของกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รอผลตรวจยืนยันอัตลักษณ์บุคคลจากทีมแพทย์โรงพยาบาลสิริราชด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาไปสอบปากคำอีกคนนึงค่ะคนนี้เป็นคนที่ถูกตำรวจจับคนแรกเลย
คนนี้เนี่ยให้การกับตำรวจเป็นประโยชน์มากตำรวจบอก
อดคล้องกับพยานหลักฐานที่มีอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
เฉลิมชนนายเฉลิมชนคนนี้ไม่โกหกเลยตำรวจบอกแบบนี้เลยนะ
แล้วให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเชื่อว่าจะสามารถคืบหน้า
เฉลิมชนคนนี้แหละที่ไปเจอกันในคุกอะค่ะ
เขาก็พาไปชี้จุดฝังศพขุดมาก็เจอจริงนะ
ก็เจอศพหญิงสาวมีลายศักยันต์ข้างหลัง
ซึ่งญาติบอกว่านี่แหละคือ กุ๊กกิ๊ก ที่หายไปหลายเดือนแล้ว
ปัจจุบัน ญาติรับศพไปแล้วก็ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
น้องเขามีลูกด้วยนะ ลูกสาวอายุหกขวบนะครับ ใช่
อยู่ที่สกลนครนะครับบ้านเกิดนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
บ้านเกิดของนางสาววรินทรหรือว่าน้องกุ๊กกิ๊ก เหยื่อของในไอซ์นะฮะ
เหยื่อที่เป็นคดีต้นทางเลยนะครับทุกผู้ชมครับที่พบศพฝังดิน
แล้วก็ต่อเนื่องมาจากการค้นหาบ่อน้ำแล้วเจอโครงกระดูก
น้าสาวของกุ๊กกิ๊กบอกว่าตอนนี้ญาติชาปนกิจศพกุ๊กกิ๊กไปแล้วนะครับ
จากนี้ไปก็ต้องดูแลลูกสาววัยหกขวบของกุ๊กกิ๊ก
ก็จะมีญาติญาติมีลูกพี่ลูกน้องคอยช่วยกันในการที่จะดูแล
เรื่องคดีความก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
หลังจากพบศพของกุ๊กกิ๊กแล้วขยายผลจนไปพบโครงกระดูก
พบศพอื่นอีกมากมายในบ้านของในไอซ์ ญาติ
ญาติบอกว่าก็เหมือนกับว่ากุ๊กกิ๊กเนี่ยช่วยเปิดทางให้ความจริงเปิดเผย
ทำให้คนอื่นที่ถูกในไอซ์ทำร้ายเอาไว้ตกเป็นเหยื่อ
ก็จะได้มีคนรู้ว่าเออมีคนตายอีก
แต่ญาติน้องกุ๊กกิ๊กบอกว่าไม่อยากให้ในไอซ์ออกจากคุกเลยนะฮะ
เพราะกลัวว่าจะกลับมาทำแบบเดิมอีก ค่ะ

คดีของในไอซ์หีบเหล็กที่ยังต้องรอสะสางกันอีกเยอะเลย ใช่ค่ะ
กับพื้นที่ ยี่สิบ ไร่สุดซอยเพชรเกษม สี่สิบ
บ่อน้ำสองไร่ก็สแกนหางมหากันไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานมีข่าวว่า คนชี้เป้าบอกว่ามีศพฝังอีก
อยู่ใต้ต้นมะม่วง ใช่อันนี้บอกตั้งแต่ต้นแต่ยังไม่ได้หา
ต้นมะม่วงก็เยอะเหลือเกินใช่นะ